คือร้องได้ให้ร้อง
ใจ เมื่อคิดถึง กัน แม่ โชค ดีจริงๆได้ฟังเพลงนี้จาก เสียงร้อง หวาน เจี๊ยบ ฮะค่ะ
ของคุณเอชายามิชัยจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงโปรดของผมเหมือนกันชอบ ไพเราะมากหวาน ไพเราะเนาะหวาน ป้าเล็กกับป้าจี๊ดฟังแล้วไพ

ลุ้นค่ะ เนาะ เอาล่ะต้องมาดูกันนะคะสำหรับเพลงเป้าหมายในเพลงนี้ของ

พี่เอชายาที่เป็นตัวแทนจะทำได้หรือเปล่า

ครับร้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพราะเป็นเพลงเป้าหมายของผู้แข่งขันของเรานะครับ

มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณเอชัยยามิชัยร้อง
ร้องได้

เล็ก

กลับขึ้นมา

ตายยกลังแล้ว โอ้ยดีใจ โอ้ย
ป้าเล็กป้าเล็กอยากบอกอะไรกับพี่เอจ๊ะ
อยากจะขอบคุณเขามากเลย
ที่เขาเสียสละเวลามาช่วยป้าในครั้งนี้นะ
เพราะว่าป้าก็ไม่มีปัญญาจะร้องเองถึงได้ถึงขนาดนี้หรอก

ป้าจี๊ดมีความสุขแค่ไหนคะ

ทีนี้จะได้หยุดพักมั่ง

วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันชื่นคืนสุขอีกวัน

คิดถึงพี่ไหมนะครับจากสอนคีรีศรีประจวบนะครับ
ตอนนี้นะครับคุณเล็กกับคุณจี๊ดรับไปเลยนะครับ

แต่อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าเป็นใครเป็นแคมเปญไหน
นักสู้รุ่นจิ๋วนักสู้ร้องได้ให้บุญอะไร
ถ้ายังร้องไม่ผิดและยังไม่บอกกับเราว่าหยุด
เราก็จะไม่ให้เลิกเราก็จะให้ร้องไปเรื่อย

ค่ะ อย่างที่บอกเพลงนี้เพลงที่สี่แต่ตัวช่วยหมดแล้ว
เพลงหน้าแปดหมื่นแต่ว่าตอนนี้เวลาหมดแล้ว

เดี๋ยวผมต้องไปจัดเกมต่อชีวิตต่อจากนี้ครับคุณผู้ชม

เดี๋ยวช่วยกันเป็นกำลังใจต่อเลยนะครับ

แต่ร้องได้ให้ล้านยังให้บุญกันอยู่อย่างนี้อีก
ได้ครับไปเรื่อยแล้วก็ยังมีอีกหลายท่าน
เขาเรียกว่าเข้าคิวทยอยที่จะมาร่วมบุญกับเรา
ยังมีนักร้องศิลปินอีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ

เป็นกำลังใจให้กับป้าเล็กป้าจี๊ดนะครับ
สองนักสู้ผู้ใจบุญของเรานะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนพิเศษนะครับ
ร้องได้ให้บุญทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ

เปิดปุ๊บล็อกเอาไว้แล้วเอารีโมทถอดถ่านทิ้งไปเลยนะครับ
คือทีวีไม่ต้องเปลี่ยนไปไหน
เพราะว่าจบจากรายการของเราก็แน่นอนครับ

มีอีกหนึ่งรายการนะคะเป็นรายการดีที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
จะได้รู้ว่าคุณผู้ชมไม่ได้โดดเดี่ยวค่ะ
คุณพี่เอชายามิดชัยจะไปต่ออีกรายการหนึ่ง

ครับและวันนี้พวกเราทุกคนนะครับขอลาไปก่อนนะครับ

สวัสดีครับ
ผมรู้สึกดีใจมากครับและปลื้มใจมากที่เราทำหน้าที่ของเราได้สำเร็จนะครับ
ประทับใจแล้วก็ เห็นความที่คุณตั้งใจที่จะช่วยเราเต็มที่เลย
ขนาดจะป่วยยังยังไม่ยอมหยุดเลย จริงนะตื้นตันมากเลยอะ
ป้าค่ะจากที่เป็นผู้ให้คนอื่นมาโดยตลอด
วันนี้เปลี่ยนสถานะมาเป็นผู้รับบ้าง

รู้สึกปลื้มปลื้มมากดีใจมากเลยมีความสุขมากเลยอะ
มีโอกาสคว้าเงินแสน
คนหัวใจโทรมเป็นลม หมดแรง เพราะคนชื่อแดงหลบลี้หนีหน้า ร้องได้ให้ล้าน ร่วมตอบคำถามกิจกรรม
เพียงฟังโจทย์เพลงปริศนาและถ่ายว่าเพลงที่คุณได้ยินคือเพลงอะไร
ลุ้นรับกิฟเซตจากไทยรัฐทีวีมูลค่าห้าร้อยบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
ร่วมสนุกได้ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรมร้องได้ให้ถ่าย